เมื่อวานอยู่ดีทีมงานฉันมาบอกว่าไงรู้ไหม

คู่ไอดอลเอาออกจากท้องพ่อท้องแม่มาฉันก็ไม่เห็นจะเคยรู้จักเลย

เอาเถอะนะมันเป็นยุคสมัยใหม่

ไม่ใช่เขาบอกว่าเน็ตไอดอลคือโบร่ำโบราณ
ไอดอลกูก็คิดตั้งนานแล้วกูจะพูดออกมา

คู่จิ้นห้ามใช้ใช่ไหมเขาให้ใช่ไหมคู่ไอดอลอย่างเงี้ย
ไม่แต่ปกติหนูก็เรียกคู่จิ้นนะ

ก็เป็นแค่ตึกคุณไงคนอื่นก็เรียกคู่จิ้นก็คู่จิ้นไปนั่นแหละ
ใจอะไรคือคู่ไอดอลเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยได้ยินว่าคู่ไอ
หรืออาจจะเป็นคู่ที่แบบใช้คู่วายหรือเปล่าใช้กับใช้กับคู่วายหรือเปล่า

ก็ก็บอกฉันก็บอกอะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ฉันก็ไม่เคยรู้จักเลยคู่ไอดอล
อย่าหลุดคำว่าคู่จิ้นว่ะเขาบอกงี้
ท่านทำยังไงล่ะกัญชัย อ้าวแล้วยังไงเอาบอยบอย

โอเคนะครับเขาบอกว่าใคร

ขยันเสิร์ฟความจิ้นอยู่บ่อยสำหรับ

ฝากบอกใคร ไม่รู้สิ เออนะฮะพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์กับ

ปี้เนี่ยหลังจากที่ชิปปี้เนี่ยเพิ่งลงโมเมนต์ให้จิ้นไปไม่ทันไรคราวนี้หนุ่มบอยก็ปล่อยความจิ้นในอินสตาแกรมของตัวเองบ้าง
เต้นเพลงมาร้องกล้องแกล้งเหรอนี่นี่ก็ดูกันสักนิดนึง
เต้นมาร้องกองแก๊งแม้แคปชั่นจะดูไม่หวาน
แต่ก็ท่าเต้นก็แบบฮาสไตล์พวกเขานั่นแหละ
แต่คู่นี้เต้นออกมาแล้วบอกว่าเหมาะสมกันนะ
สายฮาสายกวนเนี่ยเหมือนกันแบบว่า

คนก็เลยแบบว่าจิ้นเจิ้นอะไรกันอย่างนี้แหละนะ

ไม่เขานู่นเขากริจศรีภูมิเศษ